คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบและอายัดทรัพย์สิน
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
ต้องบอกว่าการที่เข้าไปตรวจค้นที่ห้องพักของเบนท์เรสซิ่ง
เป็นเพราะมีการซัดทอดของนายนัทธพลนาคคำหรือบอย
หัวหน้าแก๊งผาขาวที่บอกว่านำเงินสดยี่สิบล้านบาทไปซื้อรถหรู
เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์แล้วก็จุดเชื่อมโยงของเครือข่ายนี้กันหน่อยนะคะ ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง เพื่อทำลายเครือข่ายผาขาว ขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ ที่มีนายณัฐพลนาคคำหรือบ
ขาวเป็นเครือข่ายรายใหญ่ที่รับยาเสพติดมาพักไว้ในพื้นที่ปริมณฑลเพื่อนำมาจำหน่ายในพื้นที่ชั้นใน แต่ต้องสะดุดลงเมื่อนายณัฐพลซึ่งมีหมายจับคดียาเสพติดหลายหมายถูกจับตัวได้บนทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ปฏิบัติการชัยสยบภัยรี หกสิบทับสอง จึงเริ่มขึ้น
เพื่อยึดและอายัดทรัพย์ของนายนัทพลรวมสี่สิบจุด
ในพื้นที่กองบังคับการตำรวจภูทรภาค หนึ่งถึงเก้า
และศูนย์ปฏิบัติการตำรวจชายแดนภาคใต้หรือสชต.
ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ของนายอัครกิจวรโรเจริญเดช
หรือเบนท์เรสซิ่งสามีนางเอกสาวแพทย์นับประพาตันตระกูล

หลังจากที่นายนัทพลให้การรับสารภาพ
ว่านำเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดกว่า ยี่สิบ ล้าน
ไปซื้อรถซุปเปอร์คาร์ลัมโบกินี่รุ่นกาลาโด

รถดังกล่าวจึงอยู่ในความครอบครองของเบนท์เลสซิ่ง
จากการตรวจค้นไม่พบยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่จากการตรวจสอบทางทะเบียนพบว่ารถหรูคัน
นี้ถูกสวมทะเบียนปลอมเพราะทะเบียนกจห้าหนึ่งกรุงเทพมหานครถูกจดแจ้งเป็นของนางสาวธัญรัตน์วีระเดชะชาวจังหวัดลำพูน อีกทั้งรถยนต์หรูของเบนเลสซิ่งทั้งสองคัน
เคยปรากฏในขบวนรถซุปเปอร์คาร์ของเท้าไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดข้ามชาติรายสำคัญ
ประเด็นนี้จึงอยู่ระหว่างการตรวจสอบของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ขณะที่ตำรวจอีกหนึ่งชุดได้เข้าตรวจค้นทาวน์โฮมสามชั้น
เลขที่ สามสิบสามทับสิบเอ็ด หมู่ที่ หก ตำบลบางขุนกลอง อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
จากการเข้าตรวจค้นตำรวจพบเคตามีนสกัดผงน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม
ซุกซ่อนไว้บริเวณชั้นสองของบ้าน
พร้อมจับตัวนายชัยวัดชูสายที่ให้การรับสารภาพ
ว่ามีภาระหนี้สินจำนวนมาก
น้องชายที่ถูกจำคุกคดียาเสพติดในเรือนจำคลองเปรม
แนะนำให้เข้าสู่วงการยาเสพติด

และรับคำสั่งจากนายนัทพลอีกทอดหนึ่ง
ทำให้บ่อยห้าครั้งแล้วเหรอส่วนใหญ่เป็นเคหรือว่าเป็นไอหรือเป็นอะไร เป็นเป็นไอ้นี่ครับ ยาบ้า ยาบ้า ยาบ้า แต่ว่าตอนนี้เป็นเค ไอ้นี่ที่คือรู้ไหมว่าจะไปปล่อยให้กับใครพวกไฮโซหรือว่าพวก เคเนี่ย เป็นเค ไม่ทราบครับมีแต่ว่าเขาเอาไปหมดเลยแล้วเขาเอามาคืนเขาบอกไม่ดี วันนี้ก็ได้ทำการรวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อขอศาลเนี่ยออกหมายค้นนะครับ
รวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสักสี่สิบหมาย
ใช้ชื่อแผนว่า ชยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง นะครับ
เป็นเครือข่าย กลุ่มผาขาวเนี่ยนะครับ
ซึ่งเครือข่ายนี้ก็ เป็นเครือข่ายที่ยังทำยาเสพติด
มาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่อง

พื้นที่รับผิดชอบอยู่ในจังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทางพยาว
ส่วนกลไกของกลุ่มนี้ก็กระจายอยู่ทั่วประเทศไทย
ข้อมูลตำรวจปราบรามยาเสพติดพบว่า
เครือข่ายผาขาวและเครือข่ายเท้าไซสนะแก้วพิมพา
มีแหล่งต้นทางผลิตยาเสพติดในเส้นทางเดียวกันคือประเทศพม่า
และอาจจะเป็นขบวนการที่นำยาเสพติดมาจำหน่ายในประเทศไทย
และส่วนหนึ่งส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านทางชายแดนภาคใต้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน